มีเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านนะฮะซึ่งความจริงก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก
สุดท้ายยิงกันตายซะแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะไปยิงเพื่อนบ้านที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
ยิงเขาสามนัดเสียชีวิต บอกว่าเมาบันดาลโทษะเขาขี่จักรยานยนต์เสียงดัง
ก็เลยมีการตะโกนด่ากันนี่นะครับหลังก่อเหตุเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวได้นะครับ
วันนี้พลตมตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมลงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วย
คดีอยู่ที่สพบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยชื่อว่านายเสมาพุกกะอายุสี่สิบห้าปี
ทีแรกบาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลบ้านแพรกเมื่อคืนนี้

ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนชื่อนายวิทยาปาวิมารอายุสี่สิบเก้าปี
มามอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด มีกระสุนอีกสิบเอ็ดนัด
แล้วก็จักรยานยนต์ ที่ใช้ในการขี่หลบหนีไปหลังก่อเหตุด้วย
แต่สุดท้ายมามอบตัวนะครับ
พลตมตรีธนายุทธ์ได้สอบปากคำผู้ต้องหา อยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับในวันนี้
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าก่อเหตุยิงเขาตายจริง
สาเหตุอ้างว่าเมาแล้วก็บันดาลโทษะ
เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะ ผู้
ต้องหาเนี่ยมีบ้านอยู่กับผู้ตายเนี่ยอยู่ติดกันแบบนี้
นะครับ เมื่อคืนเนี่ย ฝ่ายของผู้ตายคือนายเสมานะครับได้
ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านบ้านอยู่ใกล้กันนะครับติดกัน
เลยล่ะ พอนายวิทยาผู้ต้องหาได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์
ลักษณะเหมือนกับบิดคันเร่งเสียงดังก็เดินออกมาจากบ้าน
แล้วไปหานายเสมานะครับจุดนั้นเนี่ยเป็นริมถนนหน้าบ้าน แล้ว
มีการโต้เถียงกันขึ้นลักษณะเหมือนกับไม่พอใจที่เขาขี่
จักรยานยนต์บิดคันเร่งเสียงดังนะครับผู้ต้องหาก็เลยใช้
ปืนยิงเขานะฮะยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็ลำตัวสองนัดจนเขา
บาดเจ็บสาหัสก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนตัวเอง
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปหลบหนีไปในป่าข้างทางในพื้น
ที่เขตบ้านแพรก ไปจอดจักรยานยนต์แล้วก็นอนพักอยู่ที่ป่า
ข้างทางแถวนั้น จนถึงช่วงตีห้าเช้ามืดวันนี้ นะฮะ ถึงขี่
จักรยานยนต์ ไปบ้านญาติในพื้นที่ตำบลบ้านข่อยในเขตจังหวัด
นู่นนะฮะลบบุรีนะครับ แล้วญาติเนี่ย ก็ติดต่อมายังตำรวจแล้วก็พามามอบ
ตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตำรวจเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
อยู่ที่ตำบลพะเนียงอำเภอบ้านแพรกนะครับ ที่หน้าบ้านพักหลัง
ที่เกิดเหตุเนี่ยฮะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นหน้าบ้านของผู้ตาย แล้ว
ผู้ต้องหาด้วยเพราะว่าบ้านนี้อยู่ติดกันเลยนะครับยังมี
กองเลือดอยู่ในจุดฟุตบาทหน้าบ้านของฝั่งบ้านผู้ต้องหา
ด้วยนี่นะฮะ ได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะครับภรรยาของ
ผู้ตาย ชื่อนางสาวฮาไทยรัฐดิตสังวรอายุสี่สิบสองปี
เราไปเจอที่วัดโบสถ์นะฮะเป็นสถานที่ตั้ง จัดพิธี
รดน้ำศพแล้วก็สวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกของนาย
เสมานะครับ ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านี่
นะฮะ คือภรรยาบอกว่าสามีเนี่ยเป็นประธานชุมชนสร้างสรรค์
สัมพเนียงในพื้นที่หมู่สองด้วยนะครับที่บ้านแพรก
พระนครศรียุธยาเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เสียใจมากที่
ต้องเสียคนดีๆคอยทำงานช่วยเหลือดูแลชุมชน ภรรยาบอก
ว่า วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะตอน
เกิดเหตุเธอกับลูกสองคนนั่งสารพัดอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน
ชั้นล่าง สามีขี่จักรยานยนต์กลับมาจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วอยู่
ผู้ต้องหาก็ออกมาตะโกน ลักษณะคือตะโกนให้ของลับ อ่าคือ
ทอให้เลยตะโกนมาจากบ้านของผู้ต้องหาก่อน ซึ่งขณะที่
สามีกำลังจะเดินไปปิดประตูรั้วนะครับ ได้ยินเสียงผู้ต้อง
หาเดินมาพูดกับสามีว่ามีอะไรไหมจะทำไม ลักษณะแบบนี้นะ
ครับ สามีก็ตอบกลับไปว่าแล้วพี่ล่ะพี่มีอะไรกับผมหรือเปล่า นี่นะฮะ ค่ะ
ทันใดนั้นเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัดก็รีบ
วิ่งออกไปยืนมองที่นอกรั้วบ้านเห็นสามีนอนจมกองเลือดส่วน
ตัวผู้ต้องหายืนอยู่ที่ปลายเท้าของสามีลักษณะมือเนี่ยแนบลำ
ตัวซึ่งตอนนั้นไม่ทันสังเกตว่าในมือของผู้ต้องหาถือปืน
อยู่ด้วยหรือเปล่าตอนนั้นยังตะโกนถามไปว่าไปยิงพี่หนึ่งเขา
ทำไมพี่หนึ่งคือชื่อเล่นของนายเสมาพุกะนะ เนี่ยฮะภรรยาเขาถามว่า
พี่มายิงพี่หนึ่งทำไมหลังจากนั้นผู้ต้องหาก็หันมามอง
หน้านะครับแล้วเดินเข้าบ้านไป ภรรยาของผู้ตายก็เลยรีบวิ่ง
เข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเรียกแม่สามีให้ออกมาช่วยเหลือกัน
จากนั้นทุกคนในบ้านก็ช่วยกันพยายามพาตัวนายเสมาเนี่ย
ไปส่งโรงพยาบาลตอนนั้นเห็นแล้วว่าถูกยิงเขาที่ศีรษะหนึ่ง
นัดแล้วที่ลำตัวเนี่ยก็ถูกยิงเข้าไปอีกสองนัดนะครับระหว่าง
เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงเหตุการณ์ก็ออกมาดูก็มาช่วยกัน

เขาด่าตั้งแต่พี่เขาขับมอไซค์ผ่านหน้าบ้านแล้ว
เพราะว่าก่อนที่พี่เขาจะมาเข้าบ้านต้องผ่านบ้านเขาก่อน

พี่เขาก็เดินออกไปเปิดไปปิดประตูบ้าน
แล้วก็เขาเรียกก็เดินออกไป

พี่เขาก็ถามว่าแฟนถามว่าพี่ใหม่มีอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
ก็แค่นั้นนะคะเช่นคำว่าครับก็ยิงเลย

เขาจะอารวาสในบ้านเขา

เขาจะคว่างแก้วคว่างจาน
ด่าแม่เขาด่าพี่เขาขอตังค์อะไรอย่างนี้
ทุบประตูเตะหมามั่งอะไรมั่งเป็นประจำอยู่แล้วบ่อย

พี่จะเป็นคนนอนดึกที่สุดในบ้าน

พี่ก็จะได้ยินอย่างนี้บ่อยเวลา
เวลาเขาไปเจอกันข้างนอกกับแฟนพี่

อย่าถือโทษโกรธกันนะ
ทุกครั้งแต่ถ้าเมาปุ๊บก็จะเป็นอีกคนนึง
ตั้งใจฆ่าแฟนพี่นะ
แฟนพี่ล้มแล้วนะมันยังยิงหัวน่ะ

มันตั้งใจอย่างนี้มันเจตนาฆ่าเลยนะ
จะให้พี่ยอมได้ยังไง

เขาทำไม่ไม่คิดน่ะ ภรรยาของผู้ตายบอกว่าวันนี้มีญาติฝั่งผู้ต้องหาเนี่ย
มาเคารพศพสามีนะฮะแต่ว่าไม่ได้มาพูดคุย
ไม่ได้มาแสดงความเสียใจอะไรโดยตรงกับเธอนะครับซึ่งเธอบอกว่าต้องขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสามี
แล้วก็ครอบครัวเธอด้วยเพราะกลายเป็นว่าตอนนี้ ลูกสาววัยสิบสองปีกับลูกชายวัยเจ็ดปี
ลูกสองคนของเธอ ก็ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าพ่อค่ะนี่ฮะ
เพราะว่ามีคนเมาบันดาลโทษะแล้วก็มายิงสามีเธอตายค่ะนี่นะครับ
ลูกสาวนี่มีสองคนนะฮะสิบสองปีกับเก้าปีแล้วมีลูกคนเล็กอีกคนหนึ่งนะฮะ
ลูกชายวัยเจ็ดปีมีสามคนเนี่ยฮะ โอ้โห ส่วนทางฝั่งครอบครัวของผู้ต้องหานะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูที่บ้านนะครับบ้านก็อยู่ติดกันนี่แหละครับทุกผู้ชมครับ
แต่ที่หน้าบ้านเนี่ยยังมีกองเลือดอยู่ค่ะนะเพราะว่ามันอยู่ฝั่งบ้านของผู้ต้องหาเขา
ทางฝั่งญาติผู้ตายเขาเลยไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายเสมาพุกกะ
นี่เขาเป็นคนที่มีแต่ชาวบ้านรักใคร่นะฮะเพราะชอบช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือชุมชน
ไม่เหมือนกับผู้ต้องหานะผู้ต้องหาเนี่ยคือนายวิทยาปาวิมาร
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โห ชอบโวยวายเสียงดัง เวลาไม่พอใจใคร ชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
ไปสำรวจไปอะไรช่วยเหลือไปติด
ต่ออำเภออะไรเงี้ย เอออย่างเงี้ยเขาช่วยเสียใจสิเขาก็เสีย
ใจ ก็จะได้เด็กอะ จะได้เด็ก เป็นเด็กที่ เป็นเด็กที่ดี ชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
ชอบช่วย มีอะไรมันก็ช่วย
ใครเรียกใช้อะไรก็เฮ้ยหนึ่งชื่อเล่นชื่อหนึ่ง
หนึ่งไปเอาไอ้นู่นนะให้ยายทีป้าทีมันก็ไป
โอ้โหคนยิงเนี่ยนิสัยบอกไม่ถูกอะ

อืม

อารวาสเมาแล้วชอบอารวาส

เป็นปืนมีทะเบียนนะฮะผู้ต้องอ่า
ต้องหาไปซื้อปืนมาแต่ยังไม่ได้โอน

ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
แจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง

นี่ฮะ เมาแท้เลย ค่ะ